คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าไม่ใช่แค่วงการนางเอกอย่างเดียวที่มีดราม่า
นี่วงการลูกทุ่งวงการหมอลำเขาก็มีดราม่าเหมือนกัน
ต้องออกมาเคลียร์ใจผ่านไลฟ์กันไปแล้วนะคะ
แล้วบอกเลยว่าอยู่เฉยไม่ได้จริงเพราะว่าประเด็นนี้ค่อนข้างร้อนนะคะ
ลูกทุ่งสาวคุณนุษย์นุชนันวันวิราพูดชื่อแบบนี้อาจจะไม่คุ้น
แต่ถ้าพูดมานุษย์วิลาวันอ๋ออ๋อกันเป็นแถวเขาเปลี่ยนชื่อกันมาใหม่
คุณผู้ชมที่บอกว่าน้องนุษย์เนี่ยอยู่เฉยไม่ได้เป็นเพราะว่ากระแสดราม่าเนี่ยคอมเมนต์เยอะมากจริง
เรื่องราวมันเป็นแบบนี้ค่ะคือเจ้าตัวนี่นะมีการโพสต์ข้อความ
บอกว่ามีคนเนี่ยมาถามความคิดเห็นเธอเรื่องที่หมอลำสาวน้อยนะคะน้องอุ๋งอิ๋ง
สาวน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นแม่ฮันนี่กลับชาติมาเกิด
เจ้าตัวบอกว่านุษย์ไม่ขอแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้แล้วกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน
ต่อครอบครัวของแม่ฮันนี่เองรวมไปถึงแฟนเพลงของแม่ฮันนี่
แล้วก็แฟนเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเท่านั้นแหละคุณผู้ชม
รถทัวร์เนี่ยพุ่งตรงมาที่นุษย์กันเต็มหน้าเฟซบุ๊กเลย
บางคนบอกว่าเขาก็แค่แสดงความคิดเห็นเองทำไมต้องไม่ออกความเห็นล่ะเธออิจฉาน้องหรือเปล่า
บางคนก็บอกว่าโอ้ยนุษย์กะจะมาเกาะกระแสน้องหรือเปล่า
รวมไปถึงบางคอมเมนต์ก็ว่าเธอแรงบอกว่าหิวแสงคุณผู้ชม
คือท้าความกันนิดนึงที่หลายคนมาถามเธอเรื่องนี้เป็นเพราะว่า
นุษย์นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งนักร้องเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่
เคยแจ้งเกิดจากการเอาเพลงของแม่ฮันนี่มาร้องประกวด
แล้วก็เอาเพลงของแม่ฮันนี่ไปรับงานอีวงอีเวนต์ต่าง
แล้วก็ถ้ายังจำกันได้เนี่ยเดี๋ยวมีคลิปนะ
เธอเองไปไหว้แล้วก็ร้องเพลงถวายเสียงแม่ฮันนี่ที่ศาล
แล้วจู่นุษย์เนี่ยนะมีอาการแปลกร้องไห้ออกมาจนกลายเป็นไวรัล
หลายคนบอกว่าอุ๊ยนุษย์เองก็สื่อสารกับแม่ฮันนี่ได้หรือเปล่า
พอเจอแบบนี้หลายคนก็เลยไปถามนุษย์ไงว่าคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้

เจอแบบนี้สาวนุษย์เธอบอกว่าเอาไงดีล่ะดราม่ามันเยอะถาโถมแบบนี้
ไลฟ์แล้วกันเธอบอกเลยว่าเธอไม่ได้อิจฉาน้องไม่ได้หิวแสงด้วย
แล้วก็ยังช่วยโพสต์ช่วยแชร์ผลงานของน้องเพราะว่าน้องก็น่ารักนะ
เธอก็ชื่นชอบน้องเหมือนกันแบบนี้ยังจะเรียกว่าเธออิจฉาน้องอีกเหรอ
แค่ออกมาบอกในส่วนความคิดความเห็นของตัวเองเท่านั้นค่ะ
หลังจากที่มาถามเรื่องนี้เธอก็ตอบไปแบบนี้
เดี๋ยวไปฟังความรู้สึกจากปากสาวนุษย์เลยดีกว่าค่ะ
คือที่มามื้อนี้หนูก็บ่ได้อิหยังนะคะ ก็คือแค่แค่อยากอ่ามาชี้แจงว่าเอ่อตัวหนูเองเนี่ยไม่ได้มีเจตนาว่าจะต้องแบบอิจฉาน้องหรือว่าไปบัฟน้องหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าตัวหนูก็แชร์ก็สนับสนุนน้องตัวหนูก็ไม่ใช่ศิลปินกระแสอยู่แล้วหนู
แล้วก็ต้องบอกว่าเธอนี้กับทางสาวน้อยเพชรบ้านแพง

เพราะว่าก่อนหน้านี้นี่นะที่นุษย์เองมีการโพสต์ข้อความตัดเพาะต่างนี้นะคะ
คือเรื่องนี้บอสโจเองก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกับสาวนุษย์ด้วยเหมือนกัน
และสิบสามมีนาคมคุณผู้ชมที่จะถึงนี้
เขาจะไปขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปขึ้นด้วยกันเลย

และที่สำคัญจะชวนน้องอุ๋งอิ๋งไปด้วยกัน
ไปไหว้แม่ฮันนี่ด้วยกันจะไปขอพรให้ปังกันทั้งคู่
จบ จบไปดราม่านี้ ค่ะ จบแบบสวยๆด้วยเพราะมีงานด้วยกัน นะคะ ใช่ค่ะ